คุณผู้ชมคะข่าวที่ได้รับความสนใจกับประชาชน
ช่วงนี้ก็จะโฟกัสไปที่พวกเรื่องเหตุอาทยากรรมต่าง
อย่างเรื่องของนายชายาที่ไปก่อเหตุทั้งฆ่าพ่อข่มขืนแม่
แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือคดีของในทนนั่นเองนะคะ
ในโทนที่ซ้อมภรรยาเสียชีวิตเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะผู้ต้องหาทั้งสองคดีนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสองคดีนี้
คุณผู้ชมได้ติดตามกันหน่อยนะคะเอาคดีแรกก่อน
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมนายชัยยาตะนาอายุสามสิบเอ็ดปี
โอ้โหก่อเหตุมาเนี่ยคือตอนเป็นเยาวชนฆ่าพ่อเลี้ยง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องโทษพอพ้นออกจากเรือนจำมา
ก็ไปก่อเหตุข่มขืนแม่เมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
จนแม่แจ้งจับอะค่ะแม่ก็กลัวนะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นายชายาก็หลบหนีไปไปซ่อนตัวอยู่ในป่ารอบหมู่บ้าน
คนก็หวาดภาวะแหละค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่านายชายาเนี่ย
โผล่ออกมาแล้วจะมาทำอันตรายให้กับคนอื่นอีกเมื่อไหร่
เพราะว่าเขาเรียกเป็นบุคคลอันตรายเลยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
ตำรวจปิดล้อมจับกลุ่มตัวได้แล้วผู้ต้องหาเนี่ยก็รับสารภาพ
ตลอดข้อเก่าหานะคะแต่ปฏิเสธที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จนช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะทางร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิเสมอ
รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยนะก็นำตัวนายชัยยาเนี่ยไปฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่
แล้วทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นคุณผู้ชมตอนที่คุมตัวผู้ต้องหาเดินออกมาจากห้องควบคุม
ขึ้นรถส่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะ คือดูสีหน้าสีตา
เหมือนไม่ได้มีสีหน้าสีตากังวลไม่ได้มีสีหน้าสีตาสลดเลยค่ะ
ตอนที่นักข่าวถ่ายอยู่เนี่ยนะยังมีการยิ้มให้กับผู้สื่อข่าว
แต่เขาก็บอกนะคะว่าผมอยากขอโทษแม่
แล้วถ้าเกิดว่าผมพ้นโทษออกมาแล้วผมจะเป็นคนใหม่
จะเป็นชายาคนใหม่จะเป็นชายาคนดีให้คุณผู้ชมฟังจากปากเขาเองเลยค่ะ

ยอมรับยอมมอบตัวแล้วครับ

หลังจากที่ผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงแล้วก็ติดคุกไปตอนเป็นเยาวชนรอบนั้น
พอออกมาก็ไปก่อเหตุค่ะทำลายทรัพย์สินในบ้านของตัวเอง
แล้วแม่แท้ก็มาแจ้งความถูกดำเนินคดีต้องโทษในเรือนจำเก้าเดือน
พอพ้นออกจากคุกมาเนี่ยนะก็มาก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งเพื่อนบ้านอย่างนายสมพรนำพาอายุ ห้าสิบสาม ปีเนี่ยนะ
ถอนหายใจเลยคือแบบโอ๊ย โล่งใจเลยอะค่ะ อืม
ที่นายชายาถูกตำรวจจับได้แล้ว
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นนะเขาหวาดระแวง
กังวลเรื่องความปลอดภัยมาเป็นเดือนแล้ว
เพราะว่าอย่างล่าสุดที่ก่อเหตุข่มขืนแม่ก็คือ สิบเอ็ด ธันวาคมปี หกหนึ่ง
เขาใช้ชีวิตกันอย่างไม่มีความสุขเลยนะคะ
อันนี้เป็นคดีของนายชายานะฆ่าพ่อข่มขืนแม่
ดูอีกหนึ่งคดีค่ะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งคดีคือคดีของในทน
ซึ่งตำรวจสพเมืองสตูนเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำตัวในธนพัฒน์สงวนเขียวหรือว่าในทน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายนางสาวสุกัญญา
หมัดอาจอายุยี่สิบแปดปีหรือว่าเม
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการออกหมายจับ
แล้วก็เจ้าตัวก็ชิงมอบตัวก่อนในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นภาพสี่เดือนก่อน
ที่ในทนไปทำร้ายภรรยาถึงที่โชว์รูม
แล้วรอบนั้นภรรยาก็ออกจากงานเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือหลังจากที่ครบกำหนดฝากขังที่สภ.เมืองสตูลแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวในทนเนี่ยนะคะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูล ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
โดยแม่ของผู้ตายก็คือคุณแม่ทองหลางลำพองชาติ
คุณแม่บอกว่าดีใจที่ในทนถูกจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดี
แม้ว่านายทนจะมาขอโทษครอบครัวฝั่งของน้องเมย์ผ่านสื่อ
แต่แม่บอกแบบนี้เลยคือฆ่าลูกแม่ทั้งคนลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจ
แล้วก็อนาคตไกลของแม่เนี่ยแม่ให้อภัยไม่ได้จะไม่อโหสิกรรมให้ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ศาลตัดสินประหารชีวิตในทนคนนี้
เขยคนนี้ไปเลยเพราะว่าต่อให้ติดคุกไปเนี่ยนะ
มันก็ทดแทนชีวิตของลูกสาวของคุณแม่ไม่ได้
แล้วสิ่งที่คุณแม่กลัวคุณแม่กลัวว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่ง
ทนพ้นโทษออกมาแล้วจะมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
นี่คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวร้องห่มร้องไห้

ไม่ให้อภัยเลยค่ะบอกว่าให้อภัยมามาหลายหนหลายครั้งแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ลูกมันอยู่ในท้องนู้นมันที่มันตบตีเมนี่นะนี่เขาร้องหาแม่เขาทุกคืนเลยพอตอนค่ำนี่เขาจะร้องหาแม่เขา เหมือนกับแม่นี่เหมือนกับใจจะขาดหน้านะ
ก็ถามแต่ ไปหามาไปหาหมาม้าไปหาหมาม้า
พอหลานพูดอย่างนั้นมันมันก็

เนี่ยค่ะคุณแม่ของเมย์ก็บอกนะบอกมันสะเทือนใจทุกครั้งเลย
ตอนที่หลานถามถามถึงแม่ว่าหมาม้าไปไหน
ซึ่งมะม้าไม่อยู่แล้วอะลูกของเธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ลูกของนางทองหลางเนี่ยทีนี้มันมีเรื่องที่นายทนเนี่ยบอกว่า
เป็นเพราะว่าเมย์มีคนอื่นก็เลยทำให้นายทนต้องโมโหขนาดนี้
แม่ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เพราะว่าทางแม่ทางญาติทางเพื่อนเมย์ก็ให้ข้อมูลมาด้วย

คือขนาดเมย์ไปกดไลค์ใครไปกดหัวใจให้ใคร
ยังต้องบอกนายทนเลยแล้วก็เวลาโทรศัพท์เนี่ย
เหมือนกับเป็นการเช็คเป็นการตรวจสอบตลอดเลยนะคะ
แม้กระทั่งน้องชายหึงแม้กระทั่งหลานชายตัวเอง
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางฝั่งญาติของผู้ตายบอกมานะคะ